ต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่านะคะการเลิกลา
นักแสดงสาวชาวลาวลูกน้ำนั้นจะใช่มือที่สามหรือเปล่าค่ะ
โดยล่าสุดค่ะก็มีกระแสข่าวว่าภาพทั้งหมดนั้นที่ปล่อยออกมา
เกิดจากฝีมือผู้จัดการส่วนตัวของเพื่อนซีปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์

โดยหญิงหญิงค่ะยืนยันว่าไม่ใช่แล้วก็ไม่อยากจะให้ดึงใครเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะ
เพราะทุกอย่างมันจบลงแล้วค่ะ
หนูว่าจริงอย่าเอาพีเอสมาเกี่ยวเลยค่ะ
เอสเป็นอีกคนนึงที่เป็นคนที่มีพระคุณกับหนูค่ะ
แล้วก็หนูว่ามันไม่เกี่ยวกับพี่เอสในเรื่องนี้
เป็นคนที่อยู่กับหนูตั้งแต่วันแรกที่หนูร้องไห้จนถึงทุกวันนี้

หนูมองว่ามันเป็นเรื่องแค่ของหนูกับพี่ตาม
คือไม่อยากให้ดึงคนอื่นมายุ่งแล้วอะ

หนูจบแล้วอะหนูคือตอนนี้หนูต้องเข้มแข็งแล้วก็เลือกที่จะเดินไปข้างหน้าค่ะ
ทำเพื่อตอนนี้ต้องทำเพื่อตัวเองทำเพื่อครอบครัวแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือมันมีบุคคลหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ

นักร้องลูกทุ่งคนนี้ค่ะก็ยังเป็นหนึ่งในนักแสดงที่ร่วมเล่นละครเรื่องเดียวกับตูมตามแล้วก็ลูกน้ำด้วยนะ
ก็ออกมาบอกว่าตนเองก็ทราบตามข่าวที่ออกมานั่นแหละครับพี่
ส่วนตัวก็สนิทสนมกับน้องลูกน้ำเช่นกันนะ
มีไปรับไปส่งกันตามภาษาพี่น้องที่ร่วมงานกันเท่านั้น

ไม่นะก็ยังทุกอย่างก็ยังดำเนินไปตามปกติครับ

ทุกคนก็ยังมีกำลังใจให้กันและกันอยู่ตลอดครับ
เพราะว่าเราก็รู้จักมาตั้งแต่ก่อนก่อนที่จะ

กลัวเขาลำบากเรื่องอย่างต่างอาหารการกินกินได้บ่

อยู่ที่ที่ติดรถไปส่งที่บ้านที่เขาอยู่ครับ

ไม่เลยครับน้องก็แชร์เพลงแชร์อะไรให้เราปกติ
ซึ่งน้องก็เป็นน้องน่ารักคนนึงใช่ครับ
ก็เป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งนะคะ

ก็สนิทสนมกันพอสมควรนะ

แต่คุณผู้ชมค่ะเรามีคลิปหนึ่ง

อร่อยอะ
ไม่ได้อร่อยเพราะช็อกโกแลตนะเพราะอร่อยเพราะคุณป้อน

บอกพี่ ไปแป๊บนึงไป

เขาชวนกันไปไหนกันเหรออะปะปะปะอย่างนี้ด้วยนะคะแล้ว
การป้อนช็อกโกแลตอันนี้คือมือที่ป้อนไปนี่คือ

ใช่เขาบอกว่าไม่ได้อร่อยเพราะว่าช็อกโกแลตนะ

โอ้โหกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลเลยนะคะว่า
เฮ้ยจริงแล้วความสัมพันธ์ของคู่นี้เนี่ย
เขาแอบกิ๊กกักกันเขาแอบคบซ้อนกันอย่างที่เป็นข่าวจริงหรือไม่
แล้วประกอบกับก่อนหน้านี้ ที่มีภาพหลุดออกมา ซึ่งเป็นภาพที่ตูมตามเนี่ยอยู่ใกล้ชิดกับน้องลูกน้ำเหลือเกินมิส ลาวคนนี้เหลือเกินนะคะซึ่งมันเป็นภาพที่ดูแล้วเหมือนจะสนิทสนมกันค่ะ อืม ค่ะ
แล้วยิ่งมีคลิปหวานแบบหวานกว่าช็อกโกแลตแบบนี้ออกมา
อกย้ำกับกระแสข่าวก่อนหน้านี้ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยนะคะ

ออกมาชี้แจงออกมาเปิดใจแล้วก็พูดให้หมดว่า
เรื่องจริงมันเป็นยังไงกันแน่
ถ้ารักกันหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ออกมายอมรับอะไรอย่างนี้เนาะ